พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด
แสดงจุดยืนของไทยที่ดูแลผู้ลี้ภัย
จากการสู้รบด้วยหลักสิทธิมนุษยชน
พร้อมให้การศึกษาและฝึกอาชีพ
รวมทั้งเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์
โดยนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ได้ขอบคุณพร้อมชื่นชมรัฐบาลไทย

พลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหม

รับเหมางานก่อสร้างในสังกัดของกองทัพภาคที่สาม

ส่วนการตั้งชื่อฝ่ายชะลอน้ำแม่ผ่องพันธ์
ซึ่งเป็นชื่อภรรยาของตัวเองนั้น
เป็นเพราะประชาชนในพื้นที่ดำเนินการเอง
มั่นใจเรื่องนี้ไม่กระทบต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
เชื่อฝ่ายตรงข้ามพยายามหยิบยกโจมตีหวังให้กระทบรัฐบาล
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เซ็นหนังสือคำสั่งทางปกครองเรียกค่าเสียหายในคดีขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ
กับนักการเมืองและข้าราชการรวมหกคนแล้ว
ได้สอบสวนข้าราชการจำนวน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คน
ที่คาดว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตระบายข้าวในโครงการนี้
ด้านนายบุญทรงเตริยาภิรมย์เตรียมยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพื่อคัดค้านทันที
ส่วนในสัปดาห์นี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะจัดเวทีสัมมนารับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย
เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสี่ฉบับ
ส่วนสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เตรียมพิพากษาคดีนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ